กรณีทะเลาะกันเถียงกัน
เป็นการทะเลาะกันระหว่างคนที่มาใช้บริการ
กับคุณหมอในคลินิก
แห่งนี้เมื่อวานนี้มีการไกล่เกลี่ยกันที่สอนอบางชัน
สรุปไกล่เกลี่ยกันได้เรียบร้อยแล้ว
นี่คลิปตอนช่วงอารมณ์ขึ้นเลยนะ
เอาละอารมณ์ขึ้นแล้วฮะ
จากนั้นชกต่อยกันทันทีนะครับ

ดึงคุณหมอค่ะคุณหมอหยุดค่ะ

ผู้ป่วยค่ะญาติผู้ป่วยพอได้แล้วค่ะ
แล้วก็พยายามแยกกันไปออกจากกันแบบนี้นะคะ

โดยผู้ที่มาใช้บริการคลินิกแห่งนี้นะคะ

มีคนวิพากษ์วิจารณ์ไปต่างนานา
คือมีการวิพากษ์วิจารณ์ทั้งสองฝั่งนั่นแหละนะคะ
ล่าสุดเมื่อช่วงค่ำวันนี้ได้รับรายงานบอกว่า
ทั้งคนไข้แล้วก็แพทย์ที่ก่อเหตุทะเลาะวิวาดกัน
เดินทางไปเจรจากลายเกลี่ยกันแล้วนะคะ
โดยมีผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบานบางชัน
เป็นผู้ไกลเกลี่ยซึ่งทั้งสองฝ่าย
ตกลงยอมความกันเลิกแล้วต่อกัน
จบแล้วนะเรื่องนี้ระหว่างสองคนนี้นะคะ
ก่อนหน้านี้คุณหมอบอกว่าเดี๋ยวจะไปฟ้องไง
ไปลงบันทึกประจำวันแล้วด้วยไปแจ้งความไว้แล้วด้วยนะคะสรุปยอมความกันนะคะ
ซึ่งก่อนหน้านี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็ลงพื้นที่คลินิกแห่งนี้แหละ
แถวสะพานสูงเป็นคลินิกที่รักษาผู้ใช้สิทธิ์บัตรทอง
ทีนี้ไปสอบถามกับผู้ที่มาใช้บริการคนหนึ่งนะคะ

คือเราไปถามเกี่ยวกับพฤติกรรมของแพทย์ท่านนี้นะ
คือเราจะต้องสอบถามหลายฝ่ายนะเราก็เลยลงพื้นที่
ไปคุยกับคนไข้คนอื่นว่าเคยมารักษาที่นี่ไหมอะไรยังไง

ผู้หญิงคนนี้เล่าให้ฟังบอกว่ามารักษาที่นี่เนี่ย

สองครั้งแรกแพทย์ก็รักษาอาการเป็นอย่างดี

รักษาเป็นอย่างดีเลยไม่ได้ใช้ถ้อยคำหยาบคายอะไร
คือปกติอะค่ะเป็นการพบหมอตามปกติ
แต่ทีนี้ไปถามกับคนไข้อีกคนนึง
บอกว่ามาใช้บริการที่นี่สามครั้งแล้ว
เพื่อรักษาโรคมีโรคหลายโรคนะโรคหนักทั้งนั้นเลย

และจะต้องมียาบำรุงปลายประสาทด้วย
คือทั้งหมดมีสี่โรคด้วยกัน
แต่แพทย์คนนี้เป็นผู้รักษากลับเปลี่ยนแปลงการจ่ายยา
ให้เหลือเพียงแค่ยาความดันกับเบาหวาน

ทั้งที่ประวัติการรักษาจากคลินิกเดิมที่ส่งมาให้
จะต้องจ่ายยาให้สี่โรค
ทีนี้ก็เลยถามเหตุผลที่นายแพทย์เนี่ย

ตอบกลับมาถ้าอยากได้ยาเพิ่มต้องจ่ายเงินเพิ่มนะ
เขาบอกแปลกใจมากกับการให้บริการ

สรุปแล้วพูดไม่ตรงกันเท่าไหร่นะคะ
ให้ข้อมูลที่ไม่ตรงกันเท่าไหร่เดี๋ยวไปฟังค่ะ ที่ผมย้ายมารักษาที่นี่ผมโดนเหมือนกันโดนนายแพทย์คนนี้แหละผมที่อยู่ผมมันใกล้ที่นี่ผมก็เลยย้ายมารักษาที่นี่ ที่อยู่เก่าน่ะเขาให้
ผมสี่ตัว นะยาเบาหวานยาความดันยาโรคเกาต์ยาบำรุงปลายประสาท พอมาที่นี่ปุ๊บ วันแรก เขาก็ตัดยา บำรุงปลายประสาทออก
ผมก็ถามว่าที่ย้ายมามีประวัติมา
ผมกินมาหลายปีแล้วยาบำรุงปลายประสาททำไมไม่ให้ผม
เขาก็บอกว่าถ้าคุณอยากได้ยาตัวนี้
ก็กลับไปรักษาที่เก่า
ได้ยินมันก็แย่มากแล้วก็โมโหด้วยครับ
มารอบสองก็ถึงคิวผมเข้าไปหานายแพทย์คนนี้
เข้าไปเขาก็บอกเชิญนั่งเก้าอี้แต่อย่าขยับเก้าอี้นะอย่าขยับอย่าอย่าดึงเก้าอี้มาใกล้ผมนะ ผมไม่สบายใจยาหมดผมยังไม่กล้ามาเอาอีกเลยเนี่ยคนไข้นี่ แทบทุกคนแหละครับได้ยินคำ
พูดดีๆมันหายไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแหละครับโรคต่างๆกำลังใจนะฮะแต่หมอพูดอย่างนี้เนี่ยผมเห็นออกข่าวผมก็โดนเหมือนกัน ผมก็พูดตามความรู้สึกผม อะพี่วีรชาติพูดถูก
ถ้าเข้าไปพบหมอแล้วหมอพูดดีกับเรา

เราก็กลัวอยู่คือเรากลัวอยู่แล้วเราไปตรวจโรค
ว่าเราจะเป็นอะไรหรือเปล่าอาการเราเป็นยังไงหรือเปล่า

ดังนั้นถ้าหมอต้อนรับเราอย่างดีเราก็ยังอุ่นใจบ้าง
อาจจะมีหมอที่ดีคอยดูแลเรา

เรื่องทางจิตใจของผู้ป่วยต่างนะคะ

ทีมข่าวก็ได้ไปถามพนักงานที่อยู่ในคลินิก

ถึงพฤติกรรมของคุณหมอรายนี้
บอกว่าคลินิกนี้เปิดให้บริการมาหนึ่งปีแล้ว
มีคุณหมอในคลิปทำงานรักษาคนป่วยคนเดียว
ปกติคุณหมอไม่ค่อยสูงสิงกับใครนะและ
ไม่ได้มีพฤติกรรมเหมือนที่ปรากฏในคลิปที่เป็นข่าวด้วยค่ะ

สามีภรรยาคู่นี้เนี่ยคือเอา
เขานำลูกไปรักษาตัวแล้วก็ไปเจอคุณหมอแบบนี้
แล้วเขาก็พูดถึงเรื่องของอาการของลูก
จนกระทั่งกลายเป็นเหตุทะเลาะกัน
ชกต่อยกันระหว่างหมอกับตัวสามีและภรรยาเป็นผู้ถ่ายไว้ใช่ไหมฮะ
และอธิบายความฝั่งเดียวคือฝั่งของสามีภรรยา
แต่ว่าเรื่องนี้ในโลกโซเชียลก็มีผู้ที่บอกว่า
ตัวเธออยู่ในคลินิก ในช่วงของการเกิดเหตุ
แล้วก็เลยโพสต์อธิบายโพสต์ชี้แจงเรื่องราวว่ามันเกิดอะไรขึ้น
โดยเฉพาะที่โพสต์บอกว่าสามีภรรยาคู่นี้เหมือนพยายามที่จะหาเรื่องหมอตลอดนะครับ
เข้าไปเพื่อจะผลักเพื่อจะดันประตู
จนกระทั่งประตูในคลินิกพัง
หมอออกมาและพยายามที่จะเถียงกับหมอ
จนกระทั่งหมอก็เกิดอารมณ์และกลายเป็นเรื่องทะเลาะวิวาดกันในที่สุดนะครับ
พอผู้หญิงคนนี้โพสต์เรื่องราวในโลกโซเชียล
เธอบอกว่าเธอถูกขู่นะ
เธอถูกข่มขู่ในภายหลัง
เธอก็เล่าเรื่องนี้แหละไปแจ้งตำรวจแล้วเหมือนกันนะครับ
ทีมข่าวของเราก็ตามหาผู้ใช้เฟซบุ๊คที่เอาเรื่องนี้มาโพสต์
แล้วก็ได้รับทราบการอธิบายของผู้หญิงคนนี้ด้วยนะครับ

มีการข่มขู่มานะคะว่าแบบมีการส่งรูปเข้ามาในแชทเฟส
ไม่รู้จักกันมาก่อนนะคะก็เราให้ข้อมูลในแง่ที่ว่าเราอยู่ในเหตุการณ์
แล้วก็ให้ข้อมูลที่เป็นกลางจริงค่ะเพราะเราไม่รู้จักทั้งสองฝ่ายเลย
แต่อย่างที่เธอยืนยันนะตอนนั้นเธออยู่เหตุการณ์เธอไม่รู้หรอกว่าใครเป็นใคร
แต่ว่าเธอก็ยืนยันในสิ่งที่เธอเห็นเท่านั้นเองนะครับ
ใช่ค่ะก็ได้เข้าพบผู้กำกับการสนบางชันให้ปากคำเพิ่มเติม
แต่ว่าสุดท้ายแล้วทั้งสองคนซึ่งเป็นคู่กรณีกันก็ยอมความไปเรียบร้อยนะคะ
เรื่องนี้ไปถามแพทยศภามีการแถลงมีการแถลงการเมื่อวานนี้
กรณีความรุนแรงที่เกิดขึ้นบอกว่าไม่เห็นด้วยกับความรุนแรงทุกรูปแบบ
ขอให้ผู้ประกอบวิชาชีพเวชกรรมพึงปฏิบัติตามจริยธรรมอย่างเคร่งครัด
สำหรับกรณีที่เกี่ยวกับอำนาจหน้าที่ของแพทยสภาจะดำเนินการตรวจสอบต่อไปนะคะ
แพทย์หญิงชันวลีศรีสุโขโคศกแพทยสภาเปิดเผยว่า

พรบวิชาชีพเวชกรรมที่มีการระบุอยู่แล้ว
เกี่ยวกับการปฏิบัติต่อผู้ป่วยอย่างสุภาพ
อีกทั้งแพทย์ต้องระงับอารมณ์
ไม่ควรตอบโต้เพื่อลดความขัดแย้ง

จะผิดทั้งพรบวิชาชีพเวชกรรม

จะต้องรอผลการสอบสวนทางคดีด้วยค่ะ